ทะเลใสเชียวนะคะมีเต่ามาวางไข่ด้วยค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวรายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้สภาพอากาศแปรปรวนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่สี่
พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
แต่ว่าภาคเหนือก็ยังต้องเจอกับเรื่องของฝุ่นพิษภาคใต้มีฝนบ้างเล็กน้อย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันก่อนแล้วกันเห็นอันดับหนึ่งเชียงใหม่ค่ะ
ยิ่งกว่าสีม่วงอีกคุณผู้ชมมันเป็นม่วงกำอะค่ะ
แปลว่าดัชนีคุณภาพอากาศนี่ย่ำแย่เลยนะคะฝุ่นควันหมอกพิษต่างเนี่ยมากมาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือนะคะ
พยายามอยู่บ้านหรือในที่ที่ปลอดภัยแล้วกัน
แล้วก็ใช้เครื่องป้องกันต่างกรองอากาศต่างช่วยดูแลสุขภาพ
แต่ว่าขณะที่พ่อแม่พี่น้องภาคอีสานวันนี้จะต้องเจอกับฝนหนักเลยนะคะ
อย่างช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
บึงกาลหนองคายนครพนมมุกดาหารช่วงนี้เตรียมรับมือกับฝน
สังเกตเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นสีเขียวนั่นแปลว่าฝนหนักเลยนะคะ
ปัจจัยก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมา
อากาศบ้านเราเป็นเขตร้อนนะคะก็เลยทำให้อากาศมันแตกต่างกัน
เกิดเป็นฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
สิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังคือเรื่องของสิ่งปลูกสร้างไม่แข็งแรงต้นไม้
อย่าอยู่ที่โล่งแจ้งนะคะก็ต้องเตือนกันแบบนี้

ครอบคลุมทั่วทั้งภาคอีสานแล้วก็จะเริ่มตกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าสิบโมงเที่ยงบ่ายโมงสี่โมงเย็นยาว
ไปถึงสักสี่ทุ่มแล้วก็ฝนจะลดลงจะเบาลงในช่วงของข้ามคืนนั่นเอง
นะคะเพราะว่าไม่ได้มีความร้อนหรือว่าความชื้นสะสมตรวจสอบพื้นที่กันแล้วต้องเตือนภาคอีสานทั้ง ทั้งภูมิภาคทุกจังหวัดเลยนะคะ
โดยเฉพาะเริ่มเริ่มแถบที่อยู่ใกล้ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็ไล่มาเรื่อยจนถึงแถบภาคกลางนะคะ
ก็จะโดนกันไปรวมไปถึงทางแถบกาญจนบุรีจังหวัดตากด้วยเหมือนกันนะคะส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนชุ่มฉ่ำกันทุกจังหวัดเลยนะคะ
แล้วก็ตกหนักประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่แต่ถามว่าพื้นที่ที่เบาหน่อยก็คือเหนือตอนบนนะคะ
นับตั้งแต่แพร่ลำปางเชียงใหม่พยาวรวมไปถึงภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปเนี่ยฝนเบาๆนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเกิดฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งร่มทั้งหน้ากากเตรียมพร้อมกันให้ดี
แล้วก็ทำร่างกายให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยกันด้วยนะคะส่วนใครจะใช้วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไปท่องเที่ยวเพื่อผ่อนคลาย
ระมัดระวังทั้งไวรัสแล้วก็ระวังทั้งแดดด้วยนะคะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ